ความรักเลยดีกว่านะคะน่ารักน่ารุ้นเหลือเกินนะคะสำหรับสาวธิสา
พักหลังนี่จัดทริปกันแหมไม่ให้ขาดจริงนะคะ
ไปถึงกันเมืองนงเมืองนอกกันมาแล้วนะคะ ถ่ายร่องถ่ายรูป
ล่าสุดแถมยังใส่หมวกเหมือน
กันด้วยนะคะแบบเดียวกันเลยค่ะ
จนถูกชาวเน็ตดราม่ากล่าวหาว่าเออปากแข็งหรือเปล่า
ทำอะไรก็ไม่ชัดเจนสักที
และที่สานะก็ไปตอบคอมเมนต์ซะด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่รู้ที่สาปรี๊ดแตกหรือยังไง
และสถานะตอนนี้กับปั้นจันเรียกว่าอะไรกันแน่จ๊ะไปฟังค่ะ
มันก็จะมีทั้งสองเสียงแหละเนาะ
ฝั่งที่แบบทั้งเชียร์ฝั่งที่ไม่เชียร์อะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ผ่านมาเราก็เป็นคนดูแลตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแบบอยากให้ทุกคนใจเย็นกันก่อน
แล้วก็แบบว่าเออไม่ต้องห่วงเราขนาดนั้น
ส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าอยากอธิบายในส่วนที่เราอธิบายได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็ถ้าบางเรื่องปล่อยไปได้เราก็ปล่อยไป

แต่เขายืมไปใส่ถ่ายรูปอย่างนี้ ใช่ค่ะ
เฉยยืมใส่ถ่ายรูปเฉยไม่ได้มีอะไรค่ะ
ก็ยังค่อยดูไปก่อนนะคะ
โอ้โห ออร่าจริง ๆ นะคะ

แบบจีบเต็มที่แต่ว่าที่สาก็ค่อยดูไปก่อนอะไรแบบนี้
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตกลงโปรงใจอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเชื่อว่าคู่นี้เขาคงออกมาพูดแหละ